คุณผู้ชมครับผมพาคุณขวัญและคุณผู้ชมเนี่ย

หนาวไหมอะ แล้วสรุปหนาวหรือยังวัน นี้?หนาวมาเยือนแล้ว เนี่ย
ไปดูกันว่าลำปางหรือลำพังอันไหนจะหนากว่ากันนะฮะ โอ๊ย
ผมเพิ่งกลับมาจากบ้านที่เพชรบุรีลมเย็นๆมาเยือนแล้วนะครับ อากาศเย็นๆแล้ว เป็น ไงเป็นไง
ส่วนนี้ครับที่เชียงใหม่ฮะหลายคนที่เคยไปน่าจะคุ้นเคยนะครับ
วิวแบบนี้วิวนี้คือกิวแม่ปานทะเลหมอกยามเช้า
ล่าสุดครับหลังจากที่วันนี้ตามที่กรมอุตุพยากรณ์เอาไว้ ยี่สิบเก้า ตุลาคือ
เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการใช่ไหม ฮะ ใช่ ค่ะ
แล้วไทยจะหนาวนานไปถึงประมาณกุมภาพันธ์ปีหกหกอ้าวชุดกันหนาวออกมาซักสะบัดใส่ครับคุณผู้ชม
กิ่วแม่ปานนักท่องเที่ยวก็ไปชมแสงแรกของวันไปดูทะเลหมอกครับ
ส่วนที่ยอดดอยอินทนนท์นะฮะอุณหภูมิ สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
กิ่วแม่ปานอุณหภูมิอุ่นขึ้นนิดหนึ่ง สิบสอง องศาเซลเซียส
จากเชียงใหม่ไปที่อีสานกันหน่อยที่เลยครับ ค่ะ
ที่ภูท่อครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หลายคนก็ชอบไป
ที่ภูทอกอยู่ในในพื้นที่บ้านลาดอำเภอนาแห้วที่เลยเนี่ย
นักท่องเที่ยวไปสัมผัสอากาศเย็นโอ้โหสวยมาก
อุ๊ยคุณมันเหมือน ภาพวาดคุณคิง ดูสิ
ใช่ไหมฮะทะเลหมอกเนี่ยโอ้โหตัดกันกับทุ่งย่าสีเขียว

อุณหภูมิที่นี่ สิบหก องศาเซลเซียสครับ
ถ้าใครอยากจะไปเที่ยวนอกจากไปสัมผัสกับอากาศเย็นแล้ว

เป็นของชาวบ้านในชุมชนวิสาหกิจชุมชน
ก็มีเต็นท์หลังละสามร้อยห้าสิบบาท

ส่วนที่ผามออีแดงครับ
อยู่ที่อีสานเหมือนกันนะฮะอยู่ที่กันทรลักษณ์ศรีสะเกษครับ

เช้าวันนี้อุณหภูมิ สิบเก้า องศาเซลเซียสครับ
นักท่องเที่ยวไปพร้อมกับเสื้อหนาวไปชมวิว
แล้วไฮไลท์คือชมตะวันขึ้นสามแผ่นดิน

ของกัมพูชาแล้วก็ของไทย

ไปสัมผัสอากาศหนาวกันก่อนใครเลยนะครับ

นักท่องเที่ยวที่ต้องการจะขึ้นไปชมอากาศหนาว

มีบ้านพักมีเต็นต์ไว้บริการเหมือนกันนะครับ
ติดต่อทางอุทยานได้แต่ขอนิดเดียว
ปฏิบัติตามกฎกติกาด้วยนะครับ
คุณคิงเล่าไปแล้วพาคุณผู้ชมไป
แต่ก่อนจะไปกิวแม่ปานก่อนจะไปนะคะไอ้ภูทอก
หรือก่อนจะไปชมวิวที่ผาหมออีแดง
แน่นอนคุณจะขาดเสื้อกันหนาวไม่ได้

งั้นดิฉันพาคุณไปก็แล้วกันนะคะ
ไปซื้อเสื้อกันหนาวดูบรรยากาศที่ขอนแก่นกันหน่อยนะคะ
ด้วยความที่สภาพอากาศมันเริ่มหนาวเย็น
ประชาชนออกมาจับจ่ายหาซื้อเสื้อผ้านะคะ
โดยเฉพาะเสื้อกันหนาวตามแผงขายเสื้อผ้ามือสอง
เพราะอะไรลูกค้าเขาบอกว่าราคามันถูก
แล้วมันก็มีรูปแบบที่ทันสมัย
และที่สำคัญหลายตัวสวยไม่แพ้ของใหม่
อันนี้เป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะเป็นเสื้อกันหนาวในตลาดบางลำพูค่ะ
คนมาหาเสื้อกันหนาวกันเป็นจำนวนมากเลย
แล้วก็ราคาถูกอย่างที่บอก
เขาบอกราคาเริ่มต้นตั้งแต่ตัวละ ห้าสิบเก้า บาทไปจนถึง หนึ่งร้อย บาทเอง
แม่ค้าเขาบอกแบบนี้ว่าปีนี้ขายดีแน่
เพิ่งจะบอกไปว่าเดี๋ยวปีนี้จะหนาวแล้วเดี๋ยวหนาวนานด้วยนะกว่าทุกปีที่ผ่านมา
ก็เท่ากับว่าตอนนี้เหมือนสถานการณ์ดีขึ้น
คนอาจจะกล้ามาซื้อเสื้อผ้ามือสองมากขึ้น

นะคะอะรออะคุณผู้ชม นี่นี่ แน่แน เป็นไง สวยไหมนะ คะอะ โอ้โฮ เท่ เลย โอ้ ดูดี่ มากครับคุณพี่ สุดยอด อืม ได้ ๆ ๆ โอ้โฮ นี่
ดูเห็นไหมทันสมัยนะฮะ หนาวนี้กอดใครหนาวไหมกอดไทยรัฐทีวีนะครับให้เราอยู่เออ